เห็นบอกมันจบแล้วครับนายเหรอฮะ

ก็พยายามที่จะ
ที่จะให้เป็นไปในทิศทาง

แต่ว่าณถึงจุดนี้ก็

คือในมุมผมเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลย
ก็มองว่าประชาชนที่เลือกเนี่ย

ก็คือกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่มองว่า

เขาก็จะมารวมอยู่ฝั่งนี้ซึ่งเป็นก้อนใหญ่ใหญ่

เราก็มองว่าในเมื่อเจตนารมณ

เจตนารมณ์ของพรรคก่อนเลือกตั้งก็
ประชาชนไว้ว่าไม่เอาลุงไม่ทำแบบนี้

ทีนี้ตอนนี้ในเมื่อวันนี้ก็คือเป็นการเบรก

เป็นจุดที่ไม่สามารถจะกลับไปรวม

คุณก็แสดงท่าทีจะไปจะมาจะไปจะมา

ถ้าไม่ไปเนี่ยก็ต้องมาดูอีกครั้ง
แล้วก็ภาวนาว่าการจับมือเนี่ย

กับสองลุงหรือองคา
พยพของสองลุงครับเพราะว่าผมเนี่ย

กับเผด็จการเนี่ยผมแบ่งเป็นซ้ายกับขวา

หรือเสียงของดิกเตเตอร์

คนละข้างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมี

เหมือนขาวกับดำเนี่ยก็จะมีเทาบ้างขาวอ่อน
บ้างอะไรบ้างมันขาวอ่อนขาวแก่บ้างเนี่ย

เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ได้แต่ภาวนาว่า

เป็นนู่นเป็นนี่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้เป็นฝั่ง

อ่าใช่ครับพอดีเชิญเชิญไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วฮะ

ครับ สวัสดีท่านสวครับ

ผมกับท่านสวนี่คือยืนกัน

เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมที่ผมมอง

แต่มุมของท่านสวกิติศักดิ์ที่มองท่านสวกิติศักดิ์บอก
ว่าเอ้ยมันเลยทงไปแล้ว
คือมันเลยคุณเศรษฐาไปแล้วมันไปลง
ประวิทย์แล้วว่าจะเป็นคนใดคนหนึ่งเนี่ยซึ่งมันก็จะน้ำหนักว่า
คุณอนุทินก็คือที่ผมบอกฮะยังไม่ใช่ว่า
คุณอนุทินไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นคนที่กระทำรัฐประหาร
หรือจะมองลึกไปอีกพลเอกพลเอกประวิทย์ก็จะบอกว่า
เขาไม่ได้ทำพลเอกประยุทธ์ทำอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีเลเวลของมันแต่ของผมเนี่ยผมจะมอง
ถ้าเป็นสองลุงเนี่ยไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ภาวนาว่า
ขอให้มันจบอยู่ตรงเป็นคุณเศรษฐาซึ่งก็มาจากฝั่งฝั่งนี้แหละ
แล้วก็เวลาจะรวมเนี่ยก็ให้นึกถึงหัวอกประชาชนที่เขาเลือก
เพราะว่าคุณประกาศว่าไม่เอาลุงไม่รวมพลังประชารัฐไม่รวมรวมไทยสร้างชาติอะไรอย่าง
ครับก็เขาเอาคะแนนไปให้คุณอีกสี่ปีอะมันเหมือนเอาเงินไปฝากธนาคารไปสี่ปี
แล้วคุณบอกว่าคุณจะไม่ไปลงทุนในธุรกิจแบบนี้
แต่ในที่สุดคุณก็เอาไปทำทั้งหมดเลยเนี่ยเจ้าของเงินเขาก็จะไม่สบายใจ
ทีนี้มันเป็นคะแนนเสียงประชาชนซึ่งสี่ปีเขามีอำนาจอยู่ครั้งเดียว
ก็น่าที่จะดูแลรับผิดชอบในเสียงของเขาให้เต็มไม่เต็มหน่วย
สมกับเจตนารมณ์ของคนที่มอบครับ คุณคุณ
คุณสิทธาครับนั่นเท่ากับว่าถ้า เพื่อไทยพรุ่งนี้ที่เขาบอกว่าช่วงบ่าย
ถ้าไม่มีพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ คุณสิทธาตรงนี้ถือว่าอยู่ในจุดที่รับได้ใช่ไหมฮะ
ตัวผมเองครับคือผมอะ เอาเอาถ้าก่อนเลือกตั้งนะถ้าก่อนเลือกตั้งเนี่ยผมบอกว่าผมบอกว่า มันเป็นหน้าที่เป็นการตัดสินใจของสองพรรคใหญ่ ถ้าคุณ
เพราะว่าตัวพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยหลายคนที่อยู่ข้างในเนี่ยเขาโดนคดีปักหลัง
เขามาขอไปตั้งแต่ตอนที่ คุณคุณหญิงสุดารัฐยังเป็นประธานยุทธศาสตร์
ตรงนี้เนี่ยเราก็ยังมองว่าอย่างที่ผมบอกครับมันเป็นเฉดของสี
ซึ่งมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ผมเชื่อว่าทางพักเนี่ยก็อาจจะต้องไปพูดคุยกัน
แต่ว่าโดยตัวผมเองเนี่ยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมถลำไปเยอะนะฮะคุณภาคภูมิคือหมายความว่า
ผมก็พยายามที่จะไฟท์พยายามที่ให้เขากลับมาแล้วก็เดินไปเพราะว่าประชาชนเนี่ย มุ่งมั่นว่าจะให้เป็นแบบนี้ ผมก็ ทำตามสิ่งที่ผมมองภาพของผมแบบนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ผมก็จะก็ก็ก็คัดค้านอยู่แหละว่าแบบเฮ้ยมัน มันน่าจะเป็นไปอย่างที่ผมเส ครับ
มันไม่ใช่เพราะฉะนั้นโดยตัวผมเองเนี่ยผมถลำไปเยอะซึ่งคงต้องพูดคุยกับในพรรค
แต่ผมไม่สามารถที่ไปตัดสินใจแทนเขาได้แต่ถ้าเกิดเป็นการไปรวมกับพลังประชารัฐ
หรือรวมไทยสร้างชาติอันนี้ผมเชื่อว่าคิดเห็นในทิศทางเดียวกัน
ว่าถ้าแบบนี้แล้วเนี่ยเราไม่ผิดคำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนแน่นอน
คือถ้าเกิดมีพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติด้วยเนี่ยไทยสร้างไทยคงไม่อยู่ด้วยละก็
ก็คงคงแยกแยกซีกไปเหมือนกับก้าวไกลแต่ถ้าเกิดไม่มีพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ไทยสร้างไทยอยู่ร่วมได้ใช่ไหมฮะ ยังต้องยังต้องไปพูดคุยครับอย่างที่บอกอะตัวผมเองเนี่ย
ผมถลำไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกของผมเนี่ยผมจะ ผมจะแบบ
ก็มันจบแล้วครับนายอะคือหมายความว่าแบบแบบไอ้กลิ่นความเจริญหรืออะไรที่เราคิดว่า
มันมาถึงแล้วประชาชนสู้ให้ประชาธิปไตยจนชนะแล้วเนี่ยเรากลับไปเล่นในเกมเขาทำไม
สามร้อยสิบสองรัฐบาลร้อยแปดสิบแปด มันทำงานไม่ได้ มาหาเรา เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าส่วนตัวคุณสิทธาเนี่ย
คือขอแค่แยกจากกันระหว่างก้าวไกลเพื่อไทยเนี่ยคุณสิทธามองว่าไม่เอาละ
ส่วนตัวคือคือรับไม่ได้แล้ว แต่ถ้าในแง่ของพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยคงต้องไปรอดูก่อน
ว่าคั่วใหม่ของเขาเนี่ยจะมีใครบ้าง จุดยืนคือหมายว่าเราไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้แต่ถ้ามันเป็นเนี่ย
แล้วพรรคเขามีมติแบบนั้นคือผมเคยบอกไว้อยู่แล้วครับว่า
ถ้าเกิดตัวผมเองเนี่ยในสิ่งที่ผมพูดคือ
ตอนแรกเลยเนี่ยผมบอกว่า ถ้าเป็นพลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติเนี่ย

ผมจะบอกว่าถ้าเอามาร่วมแล้วผมไม่ร่วมด้วยเนี่ย

แต่ว่าพอสถานการณ์มันเดินมาถึงขั้นนี้เนี่ย

หลังจากเลือกตั้งที่เดินกันแล้วไปเซ็น เอ็ม โอ ยู ขนาดนี้แล้วเนี่ย แล้วยังไปดึงสองพรรคนี้มาอีกเนี่ย ครับ
ผมก็ไม่เอา กับ ไปดึงไปดึงสองลุงมาอีกเนี่ยก็ก็ไม่เอาแต่ณจุดนี้เนี่ยมันอยู่ในจุดที่บอกว่า ไม่เอาทั้งถ้าเกิดยังเอาพรรคนี้อยู่เนี่ย อ่า
ผมก็รับไม่ได้ละ คือมันมันทยอยมันมันเข้มข้นเข้มข้นขึ้นเรื่อย
ตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าถ้าเกิดเขาจะไปบวก
ซึ่งผมก็ไม่รู้แต่ในข่าวเนี่ย
ก็คือเดี๋ยวคนนู้นจะมาเป็นมธหนึ่ง
เดี๋ยวคนนี้จะมารวมพักไปอะไรไป
คือฝ่ายของของพลังประชารัฐเนี่ย
เขาแต่งเนื้อแต่งตัวในลักษณะที่ที่กลับมาฮึดสู้ใหม่แล้ว
แล้วก็จะเดินต่อเนี่ยถ้าแบบนี้เนี่ยมัน

แต่สรุปก็คือถ้าเกิดมีพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเข้ามาร่วมอยู่ในรัฐบาลผมเชื่อว่าไทยสร้างไทยก็ไม่ไปด้วยแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติด
ตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปาก
เปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ